ชาวบ้านที่จังหวัดมหาสารคามเกษตรกรเหล่านี้แหละครับ

เสร็จหาวิธีการแบบอื่นครับ
โดยการปลูกสมุนไพร
โอ้โหโรงพยาบาลสั่งซื้อเลย

ที่นี่ก็คือตรงสวนประยงบ้านไร่สมุนไพร

เป็นของคุณพี่กุหลาบตันเล

มาทำเป็นเกษตรกร
แบบผสมผสานและทำสวนสมุนไพร

แต่เดิมก็ทำนาเป็นอาชีพหลักนั่นแหละ
แต่พอเจอปัญหาราคาข้าวตกต่ำ

ตกตกตกตกโดยตลอด

จึงติดต่อไปยังโรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศ

โดยสมุนไพรที่โรงพยาบาลมีความต้องการมาก
ก็คือบัวบก

พรมนี้ก็เป็นสมุนไพรที่บอกว่าเตือนความจำนะครับ

ถือว่าตอนนี้ผมนี้ก็ได้รับความสนใจพอสมควร

ทำสวนสมุนไพรมาได้ ห้าถึงหก ปีแล้ว

ขุดเจาะน้ำบาดานสองบ่อและมี

ทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำนะครับ

ยังได้ผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ
กุหลาบจึงสร้างเครือข่ายครับ

เพื่อปลูกสมุนไพรในบ้าน

เน้นการปรุงสมุนไพรแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี
ได้รับมาตรฐานรับรองแปลงเกษตรอินทรีย์
และมีการตรวจประเมินเกษตรอินทรีย์ทุกปี
ทั้งนี้ปริมาณในการผลิตแต่ละครั้งจะขึ้นอยู่กับออเดอร์ของโรงพยาบาล

โดยจะมีการแบ่งกันปลูกครับว่า

ส่งขายในหมู่สมาชิกเครือข่าย

แบ่งปันรายได้อย่างทั่วถึงเลยทีเดียว

รายได้รวมกันนะครับสามสิบสามราย
ประมาณ สามสิบ ล้านบาทครับ